คุณผู้ชมคะสงสัยว่าเหตุการณ์นี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่การกดว้าวใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
คือลูกชายของอดีตลูกจ้างร้านโทรศัพท์มือถือ
มากดว้าวที่เฟซบุ๊กของคุณส้มแฟนสาวของเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือ
คุณส้มก็เลยถามกลับไปว่ากดว้าวทำไม
คุณส้มอ้างว่าได้คำตอบกลับมาแบบกวนมากก็เลยโตเถียงกันในเฟซบุ๊ก
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูภาพหน้าร้านโทรศัพท์มือถือร้านนี้ค่ะ
โอ้โหคือทางฝั่งเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือบอกว่าทางอีกฝั่งหนึ่งยกพวกมา
ก่อเหตุวุ่นวายจะมาทำร้ายในร้านน่ะนะคะแต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่แค่เรื่องของการกดว้าวใน เฟซบุ๊ก หรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดข่าวนี้เพิ่มเติมอีกสักหน่อย
คือเหตุการณ์ตามคลิปภาพนี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผู้ชายในร้านเถียงกับคนหน้าร้าน
ผู้หญิงในร้านถือมีดออกมาช่วยคว่างปลาขวดเบียร์ใส่กัน
ขวดเบียร์ทำให้ตู้โชว์โทรศัพท์มือถือหน้าร้านพังเสียหายนะคะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงทุ่มหนึ่ง
ว่ามีกลุ่มชายหญิงห้าหกคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กันมาที่หน้าร้านมาทุบทำลายตู้ที่โชว์โทรศัพท์มือถือ
ทำให้ตัวผู้เสียหายเองทางเจ้าของร้านเขาบอกเขาบาดเจ็บ
แล้วก็ค่าเสียหายทั้งหมดในร้านน่าจะประมาณสองหมื่นบาท
ร้านของเขาอยู่แถวคลองเตย
เราส่งคุณปิยชาตินักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ต่อไปที่ร้านเลยค่ะ
ยังมีร่องรอยความเสียหายกระจกแตกกระจกตู้โชว์ด้านหน้าแตก
ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ซ่อม
คุณส้มให้ข้อมูลกับเรานางสาวชนิกาเธอคือผู้หญิงถือมีดในคลิปนะคะ
คนนี้เธอเป็นแฟนสาวเจ้าของร้าน
บอกว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากการกดว้าว
เธอก็ถามกลับไปว่ามากดว้าวทำไม
แต่ได้คำตอบกลับมาแบบกวน
ในไม้พ่อบุญธรรมของเด็กชายที่กดว้าว
อะค่ะก็เลยทักแชทมามาด่าเธอ
บอกส้มยังไม่จบอีกเหรออาการหนักก็นอนบ้างเหอะ
ไม่มีใครทะเลาะด้วยเหรอมาทะเลาะกับเด็กประมาณแบบนี้
เธอก็เลยโกรธเธอยอมรับว่ามีการส่งข้อความด่ากันไปมา
ทั้งข้อความที่พิมพ์และข้อความเสียงด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงที่ในไม้พ่อบุญธรรมของเด็กผู้ชายอะค่ะ
ที่มากดว้าวนะคะกับคุณส้มแฟนสาวเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือ

นี่ค่ะคือหลังจากจบการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะสักพักเดียวอะค่ะ
กลุ่มของในไม้บุกมาที่ร้านเธอเธอบอกว่าฝั่งของในไม้มีอาวุธด้วย

และเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเธอกับสามีก็เลยคว่างขวดตอบโต้
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ในคลิปที่เธอถือมีดวิ่งออกไป
แล้วก็สามีเธอคว่างขวดกลับไปด้วยนะคะ

เราจำได้ว่าเด็กคนนั้นที่ใช้เฟสเนี้ยเคยมากินใช้อยู่ในบ้านเราแล้ว
แล้วเฟสเยอะจริงเนี่ยบางครั้งพ่อแม่ของเด็กคนที่มาก่อเรื่องเนี่ย

และทีความที่มาสร้างความเดือดร้อนให้ร้านหนู

นี่นะคะคุณส้มให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้

ทีนี้ตัวเจ้าของร้านนายสิทธิโชค
เด็กที่มากดว้าวในเฟซบุ๊คของส้มนะ

พ่อแม่กับเด็กคนนี้จริงเคยสนิทกัน
เคยมาอยู่กินที่นี่เคยให้ใช้เงินแล้วสุดท้ายมีปัญหากัน
ส่วนพ่อบุญธรรมของเด็กสิบสี่ที่กดว้าวในไม้

นายคมแก้วอายุสามสิบห้าปีเขาเรียกกันว่าไม้คอลาย
สงสัยลายศักดิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจสักเต็มเลย
เขาก็เลยมีฉายาว่าไม้คอลาย
คือไม้เนี่ยบอกว่าก็ส้มนั่นแหละ
แคปภาพไปโพสต์ประจานทำให้เสียหายใช้คำหยาบคาย
ไม้บอกว่าผมในฐานะพ่อบุญธรรมตั้งใจจะเคลียร์ปัญหา
แต่ในโอเจ้าของร้านที่เป็นสามีของส้ม
ถือมีดดาบมาฟันก่อน
ยืนยันว่าฝั่งร้านก่อเหตุเนี่ยเริ่มก่อน
ทางฝั่งไม้ไม่ได้เริ่มก่อนนี่ข้อมูลตรงนี้ไม่ตรงกันแล้วนะคะ
ไม้บอกว่าทางฝั่งในโอกับส้มเริ่มก่อนจะมาฟันเขาก่อน
ก็เลยโต้กลับยืนยันแบบนี้ค่ะ
ไม้บอกผมไม่จ่ายหรอกค่าเสียหงเสียหายอะไรเนี่ย
เขาปลาขวดเองแล้วขวดที่เขาปลา
ทำให้ร้านเขาเสียหายเองผมเนี่ยจะแจ้งความกลับเขาด้วยซ้ำ
พวกผมผิดอะ เออมันมันผมมัน พี่ผมบอกให้เนี่ย เนี่ยก็ตอนเนี้ยย่าพี่แล้วมันดูดูอยู่อะ เนี่ยผมอยากให้มันอะกับเมียผมอะตบกันตัวเนี่ย นัดมันเลยที่ไหนก็ได้
แล้วจบไปเลยถือว่าจบไปเลยแล้วไม่ต้องมาโพสต์ว่า

แต่คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นนี้เพิ่มเติมมาอีกหน่อย
นางสาวละดาวันอายุสามสิบแปดปี
นางสาวระดาวันบอกว่าก็ส้มนั่นแหละ
แต่ก่อนมายุ่งกับผัวฉัน
นี่
จริงมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว้าวหรือเปล่า

แต่ก่อนส้มมายุ่งกับผัวฉันก็เลยมีปัญหากัน
ส่วนลูกของคุณระดาวันนะคะเด็กสิบสี่ที่ไปกดว้าวอะ

ก่อกวนส้มหรือเปล่าจริงแล้วไม่เกี่ยวเลย

นะหนูได้คอมเมนต์ด่าดีกว่าจริงไหม หนูไม่ใช่แบบว่านี่

เรื่องอะ ก็คงอยากจะหาเรื่องเด็กอะแล้วคิดว่าหนูคงไม่ไปไม่ไปที่ร้านไปคือไปคุยแต่เขา